แบบว่าหลอนแต่น่ารักกันหน่อยดีกว่า

นี่คือความน่ากลัวความหล่อนแต่น่ารักนะครับ

นี่เลยเขาบอกว่าช่วงนี้อินมากกับหนังเรื่องสับปะเรอไงคุณผู้ชม

มีพวกตัวละครหลักในหนังเนี่ยมาร่วมสร้างสีสันกันที่สวนสัตว์อุบลราชธานี

แต่งตัวเรียนแบบผีในหนังเรื่องสับปะเลอนั่นแหละครับ
ไม่เท่านั้นนะยังมีขั้นตอนขั้นตอนการทำศพตามแบบฉบับของสับปะเรอ
โอ้โหบอกเลยนะว่าเป๊ะมากอะ
เหมือนแบบเหมือนสุดอะนี่ร่วมด้วยช่วยกันทำอะไร

เด็กบอกยิ่งชอบแฮะอะไรแบบนี้ เออเขาชอบเทศกาลไง เด็กเขาชอบเทศกาล
ก็มีการสวดเพื่อส่งดวงวิญญาณอีกต่างหาก ไอตอนที่แบบว่ามีงานศพเนี่ยเขาต้องทำอะไรนี่ฉับฉับฉับฉับนั่นน่ะ ลูกมะพร้าว โอ้โหเพื่อจะเอาน้ำมะพร้าวเอาไว้ล้างหน้าศพ ทำอะไรอะ อ๋อ

โอ้โหเรียกได้ว่างานนี้ดึงดูดความสนใจของน้องหนู
ดูแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างไปดูน้องหนูกันหน่อยครับ
โอ้โหเป็นไงเปียกจริงฮะ
เรียกว่าเล่นจริงโอ๊ยตกใจจริง
น้องตกใจ
จริงนะตกใจทั้งแก๊งเป็นผมก็ตกใจไม่ใช่แค่เด็กหรอกครับ

แล้วนอกจากนี้เขายังมีกิจกรรมเทหน้าสี

โอ้โหเรียกได้ว่าน้องหนูนักท่องเที่ยวถูกอกถูกใจกับการมาเที่ยวสวนสัตว์ในครั้งนี้

อดูกิจกรรมนอกตัวอาคารกันหน่อยเขาบอกว่าบรรดาผีสางนางไม้
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ตามสเต็ปเลยทีเดียวคือจุดตรงนี้เป็นจุดที่ให้น้องหนูเนี่ยได้มา

น้องแอบกลัวผีจริงเปล่าขอแตะดูหน่อยได้ไหม
ถ่ายรูปเป็นที่ละลึกไงล่ะครับ
เอาหน้าตาแปลกอะเนาะก็ต้องมีกลัวกันบ้างล่ะครับ
ปิดท้ายกิจกรรมฮาโลวีนก็ต้องข้ามน้ำข้ามทะเล
เอาฟักทองไปให้เหล่าบรรดาสรรพสัตว์ได้กินกัน
เอ๊ะแต่ขากลับมันเกิดอะไรขึ้นไปดูกันหน่อยครับ

ผีลื่นผีลื่น

จริงว่ะผีลื่นนะ

ความสนุกนี้เขาบอกว่าจะจัดไปแบบยาวนะ
จนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้
ก็คือวันอังคารนี้ก็คือวันนี้นะสามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับ
คุณผู้ชมครับใครที่แบบว่ายังไม่รู้จะไปไหนในวันนี้แล้วมีเวลา
ก็ลองพาลูกหลานไปเที่ยวที่นี่ดูกับสวนสัตว์ที่นี่นะครับ
อีกสักหนึ่งที่อีกหนึ่งสวนสัตว์เขาบอกว่าจัดกิจกรรมไม่แพ้กับที่อื่นเลย
สวนสัตว์นครราชศรีมาที่นั่นอารวาส

ผีนี่แหละแล้วมีนี่โอ้โหหมอผี
ออกอารวาสด้วยโอ้โหที่นี่มีทั้งผีกระสือผีกระหังแล้วก็หมอผีมาในคราเดียวกัน
และไอ้ที่ห่อขาวนะเป็นห่อศพนะออกมาหลอกหลอนผู้ที่มาใช้บริการ
น้องหนูยกมือไหว้เลยเห็นไหมขอเถอะพี่อย่าเข้ามาใกล้หนูกลัว

จริงแก๊งนี้ออกตระเวนหลอกหลอนนักท่องเที่ยวทั้งแก๊งเด็กแก๊งผู้ใหญ่
หลายคนเห็นยกมือไหว้เลยอย่างตามภาพที่เห็นส่วนนี้ เจ้าตัวอะไรอะ
ผมไม่แน่ใจอะลีเมอร์ป่ะหรือว่าตัวอะไร แต่มันดูน่ารักอะคุณผู้ชม
เจ้าตัวพันนี้บอกเลยว่าเป็นเหมือนกับไฮไลท์ของสวนสัตว์ที่โคราชเขาเลยนะคุณผู้ชมนะ
และเช่นเคยฮะปิดท้ายด้วยการเอาฟักทองแก่สลักรูปผีไปให้เหล่าบรรดาสัตว์น้อยใหญ่
ในสวนสัตว์ได้รับประทานได้กินกันไอ้ตัวนี้น่าจะชอบนะผมไม่แน่ใจมันชื่ออะไร
ลิมเมอร์ป่ะหรือว่าตัวอะไรนะ เออไอ้ตัวไอ้นี่ไอ้นั่น ตัวไอ้นี่กับตัวไอ้นั่น
บอกอะไรบอกอะไรมันติดอยู่ตรงปากนึกไม่ออกคุณผู้ชมคอมเมนต์กันมาใต้ ในในใต้โพสต์ของเรารวมไปถึงช่องทางไลน์หน่อยนะ
เดี๋ยวนะตอนนี้ในเฟซบุ๊กมันยังไม่ขึ้นนะคุณผู้ชมคอมเมนต์มาที่ไลน์กันก่อนนะ